สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณขวัญและดิฉันใบตองค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกขอแซ่บๆเลยนะ

ค่ะกับใบเตยอาสยามนะคะ
บอกเลยว่าทุกวันทุกวันเพิ่มความแซ่บแบบทวีคูณนะคะ
ล่าสุดนี่เห็นภาพแววเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเธอนั้นเป็นการเปิดตัวโชว์ของเธอ
ต้อนรับปีสองพันสิบเก้ามาในชื่อเก๋ไก่

พี่สื่อมวลชนก็ได้เห็นกันไปนะคะ
ซึ่งนักร้องนุ่งสั้นก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ

หลังถูกเข้าใจผิดว่าโดนจับในคดียาบ้า

ไปเหมือนกันนะคะกับสาวเจ้าที่โดนจับไปนะคะ

ทำเอาครอบครัวคนใกล้ชิดนะ
โทรมาหานะสายแทบไหม้เลยค่ะ

ญาติญาติโทรมาว่าลูกติดยาเสพติดเหรอ

เดี๋ยวโดนตำรวจจับพี่ใบเตยโดนจับค้ายา

มันได้ยินชื่ออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะใบเตยเข้าใจนะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เราก็
ก็มีบางเว็บที่เขียนว่าใบเตยอาสยามแบบโดนจับยาอะไรอย่างเงี้ยบางเว็บก็ไม่ได้เขียน
ว่าใบเตยมีงูอะไรอย่างงี้ไงใบเตยอาสยามอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ อะเราก็ clear cut กันไปในอินสตาแกรม

ไม่ใช่ใบเตยมีงูนะคะอะไรอย่างนี้ใบเตยไม่มีใบเตยนี้ไม่มีงูค่ะอะไรอย่างนี้
ซีเรียสหรอกแต่ว่าเราก็ต้องชี้แจงแหละแค่นั้นเอง
เพราะว่าพอคนเขาอ่านข่าวจริงเขาก็จะแบบอ๋อเออไม่ใช่จริง
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอบางทีเห็นแวบแรก
พอเป็นชื่อใบเตยเนี่ยก็โฟกัสมาที่เราแล้วอะไรอย่างนี้
ขวัญเอ่ยขวัญมานะจ๊ะน้องใบเตยจ๋าบอกเลยว่าโอ๊ย
ก็งงกับข่าวนี้นะคะงงคือใบเตยตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลด้วย
ป่วยอยู่ถึงขั้นออกมาชี้แจงในไอจีของตัวเองเลย
ได้ชี้แจงไปแล้วนะจ๊ะก็เคลียร์ชัดนะจ๊ะว่าคนละใบเตยกันนะคะ
ถูกต้องแต่ว่าปีนี้ใบเตยนี้เนี่ยมีผลงานที่แซ่บขึ้นเรื่อย
นอนโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วต้องรอติดตามนะผลงานของใบเตย
คุณสั้นขึ้นเรื่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเนี่ย